ของขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
วันนี้นะฮะจะขีดเส้นใต้เกี่ยวกับ
การแก้กฎหมายยาเสพติดใหม่นะฮะ
แล้วก็ทบทวนหลักเกณฑ์การครอบครองอาวุธปืน

อันนี้เป็นเรื่องใหญ่วาระแห่งชาติกันเลย
ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพเลยนะครับ

เช้าวันนี้หนังสือพิมพ์ทุกฉบับค่ะ
ให้ความสำคัญกับเรื่องที่คุณบุ๊กเกริ่นไปเมื่อสักครู่
เพราะว่าเรื่องนี้ถ้าแก้ปัญหาได้
สังคมจะสงบสุขไปได้เยอะ
แล้วถ้าแก้ไม่ได้สังคมก็จะมีปัญหาอย่างนี้ไปอีกนานเหมือนที่เคยเกิดขึ้น
ฉะนั้นขอขีดเส้นท้ายปิดท้ายเรื่องนี้อีกวันหนึ่ง
เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รู้ชัดว่า
นโยบายที่ประกาศออกมา
จะเขียนแปะข้างฝาเอาไว้เพื่อ

ที่ออกเป็นนโยบายออกเป็นคำสั่ง
แล้วผลลัพธ์ในการปฏิบัติงานจริงมันเป็นยังไง
คือเราต้องไม่ปล่อยให้ฝ่ายการเมือง
นึกจะประกาศอะไรนึกจะออกคำสั่งอะไรแล้วก็
ออกมาโดยไม่คำนึงถึงผลในทางปฏิบัติ

ฉะนั้นเราเจ้าของประเทศต้องติดตาม
เราต้องรับรู้และคอยตรวจการบ้าน

วันนี้ได้เห็นภาพชัดว่า

กรรมการเนี่ยประกอบด้วยคอรมอ
และบวกหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าไป

เป็นเหมือนคอรมอเฉพาะกิจ
เท่ากับว่ากรรมการชุดนี้มีความสำคัญมาก แต่ว่าโครงสร้างแบบนี้เนี่ย
ระวังเถอะมันจะเทอะทะและไม่คล่องตัว แต่ละเรื่องเนี่ยกว่าจะลงมาสู่การปฏิบัติที่เป็นจริงได้มันจะช้ำมันจะช้าและอุ้ยอ้าย
คือแทนที่มันจะเป็นหนังบูโชชะโชชะมันกลายเป็นหนังชีวิตอืดอาด
อันนี้ต้องต้องคอยตามดู ว่ากรรมการชุดใหญ่แบบนี้ มันจะเป็นยังไง แนวทางเอาแนวทางหลักๆนะที่พลเอกประยุทธ์วางกรอบไว้เนี่ย
ก็คือการควบคุมนำข้าวและส่งออกสารเคมี ถัดมาก็คือการเร่งติดตามขยายผล
การทำลายนักค้ายาเสพติดและเร่งรัดอายัดทรัพย์สิน การดำเนินการนำผู้เสพเข้าสู่ระบบข้อมูล
รวมไปถึงทบทวนกรณีผู้เสพเป็นผู้ป่วย แล้วประหารือกันเรื่องว่า
ใครมียาบ้าจำนวนเท่าไหร่ถึงจะถือว่าเป็นผู้ค้าอ้าวนี่จะเริ่มปรับมาเป็นห้าเม็ด
ขณะเดียวกันในส่วนของเจ้าหน้าที่ข้าราชการที่เกี่ยวข้อง
นายกคาดโทษว่าจะต้องมีการลงโทษอย่างเด็ดขาดในทุกกรณี
อันนี้เป็นกรอบ กรอบให้แนวทางปฏิบัติ ทีนี้ฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
พอนายกวางกรอบอย่างนี้ เขาก็ขานรับทันทีโดยเฉพาะฝ่ายตำรวจ
พบตรสั่งลงโทษหนักตำรวจเกี่ยวพันยาเสพติด หัวหน้าโดนด้วย
ใครไม่ถนัดขอย้ายได้ ใครเกียร์ว่างเจอเด้ง นี่
ลองดูรายละเอียดนิดหนึ่งเถอะพบตรเขาบอกว่า
ปีนี้จะเดินหน้าปราบปรามยาเสพติดทุกมิติ
ทั้งการสกัดกั้นการลักลอบขนการจำหน่ายการผลิต
โฟกัสไปที่การทำงานของตำรวจในพื้นที่
การดำเนินการกับผู้จำหน่ายแนวทางการป้องกันและสร้างชุมชนอย่างยืน
ให้หัวหน้าสถานีตำรวจผู้บังคับบัญชาเข้าไปขับเคลื่อนด้วยตัวเอง
แล้วตนจะเข้าไปขับเคลื่อนนั่งหัวโต๊ะประชุมศูนย์ป้องกันปราบปรามยาเสพติด ด้วยตัวเอง
แล้วจะไปตรวจเยี่ยมการทำงานในระดับจังหวัดด้วยนี่ผบตร ท่านบอก
ข้อที่สองจะอบรมการค้นหาผู้เสพยาในพื้นที่
การอบรมแบบนี้เนี่ยท่านบอกว่าตำรวจอบรมการค้นหาผู้เสพติดในสร้างเป็นครูแม่ไก่
สามารถแนะนำผู้ปฏิบัติงานด้านอื่นเช่นสายตรวจหมู่บ้านโดยผู้ผ่านการอบรมเป็นตัวขับเคลื่อน
ร่วมกับภาคีเครือข่าย ตำรวจต้องไม่ทำงานตามลำพังให้ประสานความร่วมมือกับท้องถิ่นฝ่ายปกครอง
ผู้นำชุมชนอาสาสมัครสาธารณสุขเจ้าหน้าที่สาธารณสุขช่วยกันค้นหาผู้เสพผู้ค้ายา
นี่ ข้อที่สามถัดมา ใครไม่ถนัดปราบปรามยาเสพติดขอย้ายได้ คือท่านบอกตำรวจ
ให้ขอเปลี่ยนสายงานได้ตั้งแต่ระดับรองผู้บัญชาการรองผู้บังคับการหรือหัวหน้าสถานี

ให้เข้าขากัน ตนส่งสัญญาณเตือนตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาที่ผ่านมา อย่าไปพัวพันกับยาเสพติด ถ้าฝืนต้องดำเนินการเด็ดขาด นี่ อันนี้ถือว่าเป็นการคาดโทษที่ ขึงขังเข้มข้น จากผบตรที่ขึงขังเข้มข้น แล้วท่านเพิ่งมารับงานได้เพียงไม่กี่วัน
พบตรคนนี้มีอายุราชการอยู่เพียงปีเดียว
แปลว่า สิบเอ็ดเดือนกว่าที่เหลือจากนี้ ท่านจะต้องเข้มให้ต่อเนื่อง ลามยอนไม่ได้ สัมทะสังคมจับตามองท่านอยู่ นี่เรื่องยาบ้า ฟังดูแล้วก็มีความหวังขึ้นมาเยอะนะถ้าจะเอาจริงเอาจังกันอย่างนี้ ส่วนเรื่องปืน เรื่องปืนเนี่ยฟังคนนี้ก่อน พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ท่านบอกว่าปืนเนี่ยมันมีสองส่วน คือปืนที่มีใบอนุญาตและปืนเถื่อน อาวุธปืนที่มีใบอนุญาตในส่วนที่เป็นของใหม่เนี่ย ต้องมีการตรวจสอบเรื่องคุณสมบัติด้านสุขภาพจิตต้องมีการเขียนรายงานละเอียดอันนี้สำหรับ ผู้จะขอซื้อปืนใหม่
ก็สรุปว่าการขออนุญาตรายใหม่ต้องดูความประพฤติด้วย ถัดมาข้อที่สอง ผู้ที่ครอบครองอยู่แล้ว ทำยังไงผู้ครอบครองอยู่แล้วต้องทบทวน คนเก่าที่ครอบครองปืนอยู่แล้วเนี่ย มีมติว่าสามปีห้าปีต้องเอามาทบทวน ทบทวนเรื่องความประพฤติว่ามีความจำเป็นต้องใช้ปืนอยู่ไหม หรือพ้นจากหน้าที่ที่ยัง
มีความจำเป็นอยู่ต้องครอบครองปืนอยู่ไหม ถ้าไม่จำเป็นเพิกถอนได้การครอบครองอาวุธปืนให้ใช้และเก็บลักษณะอยู่บ้าน ไม่ได้นำไปพกพาไม่ได้เอาไปไหนถ้าพบว่ามีการพกพาอาจจะเพิกถอนได้ นี่ข้อสอง ข้อสาม เรื่องปืนเถื่อน ปืนเถื่อนต้องเรียกคืนครับ อาวุธปืนเถื่อนเนี่ยมีข้อยุติว่า จะมีการ
ออกกฎหมายให้นำมาคืน ที่ผ่านมาเนี่ยได้ดำเนินการในลักษณะนี้มาแล้วแต่ครั้งนี้ ให้นำมาคืน โดยไม่มีความผิดทางอาญา ไม่ให้มีการขึ้นทะเบียน ถ้าพบว่ายังครอบครองปืนเถื่อน ตำรวจจะมีความเข้มงวดตรวจสอบ แล้วก็ดำเนินการทางกฎหมายอย่างเคร่งครัด ย้ำว่า นี่ไม่ใช่คำว่านิรโทษกรรมนะ

จะมีการออกเป็นพระราชบัญญัติ

หนึ่งทำยังไงสองทำยังไงสามทำยังไง
ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายก็ควรต้องฟังไว้
ฉะนั้นผมถึงขีดเส้นใต้ปิดท้ายเรื่องนี้อีกทีนึงว่า
แนวทางที่ว่านี้ถ้าทำกันจริง

ผมเชื่อว่ายาบ้าจะลดลง
แล้วปัญหาสังคมที่มันเกิดขึ้น
อยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเนี่ยเราเห็นในข่าวกันอยู่บ่อยเนี่ย

ประชาชนก็จะร่วมกันตรวจสอบ
ผมก็มีหน้าที่ตรวจสอบ
และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

ประเด็นสำคัญที่สังคมยังคงจับตามองอยู่นะครับ